เพราะว่าความวัวยังไม่ทันหาย

เกิดเหตุเรือลากจูงล่มอีกแล้ว
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ไกลเลยจากจุดที่เกิดเหตุไปเมื่อวันก่อน
ที่เรายังหาสองผู้สูญหาย

นี่คือเรือลำที่ผมบอกครับ
เฟซบุ๊คของคุณนัทวุฒิเหล็กไหลฮะ
ได้บันทึกเหตุการณ์สดเอาไว้

บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ

เรือลำที่ถูกบังแล้วก็จมนั่นน่ะ
ค่อยจมลงฟังเสียงหน่อย
คนไปไหนแล้วล่ะ คุณผู้ชมครับ

หลังคาทำจากไม้

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุ

สามารถติดต่อคุณนัทธวุฒิเหล็กไหลได้

เรือที่ล่มลงนะครับคุณผู้ชม
คุณวรพรฮะเป็นเรือแบบเดียวกับที่ล่มเมื่อวันก่อนเลย

แต่เรือลำที่เกิดล่มวันนี้

ห่างกันไม่ไกลเลยนะครับ

ส่วนประกอบเป็นไม้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ

คือคนขับเรือเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ก็พยายามจะเอาเรือเข้าไปเทียบที่ฝั่ง

รูที่รั่วเนี่ยเร็วนะฮะ
ทำให้ไม่สามารถจะควบคุมเรือได้

คนนี้ปลอดภัยออกจากเรือได้ทันครับ

เรือลำแรกล่มและเรายังหา

ใช่ค่ะคนขับเรือลำนี้เนี่ย

บ่ายสองโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ
สดร้อนเลยค่ะส่วนเรือลำแรก

กู้ซากเรือขึ้นมาเนี่ยนะคะ

หาไม่เจอนะคะยังคง

แล้วก็กู้ซากเรืออย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ครอบครัวของผู้สูญหาย

เครื่องบายสีนะคะมาขอขมา

เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน

ลูกสาวของนายสมชายทานกุล
คนขับเรือซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย

บอกว่าเขามาขอขมาเจ้าแม่คงคา

กระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่มีข่าวบอกว่า

ตอนนี้ยังไม่พบเลยนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะ

ประสานหน่วยซิลของกองทัพเรือมาช่วยค่ะก็มาช่วย
มีการปรับแผนการลากเรือใหม่เขา
เชือกขนาดใหญ่ห้าเส้นเอาคนดำลงไปแล้วไปมัดกับตัวเรือเอาไว้
เมื่อวานนี้ใช้สองเส้นแล้วใช้เรือสี่ลำลาก

นี่ค่ะวันนี้ปรับแผนใหม่ก็คือ
จะให้นักประดาน้ำเนี่ยนั่งเรือไปตรงจุดที่เรือล่มนี่แหละ
แล้วก็ดำน้ำเอาเชือกไปผูกที่หัวเรือ

ไทยรัฐทีวีมีภาพจำลองให้ดูเลยครับว่ามันยากยังไง เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบบนี้เขาก็จะดำลงไปแล้วเอาเชือกไปผูกที่หัวเรือ
มีเรือห้าลำนะเพิ่มจำนวนเรือขึ้นมาห้าลำลำหนึ่งก็จะไปผูกเชือกห้าเส้นเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยน้ำมันไหลเชี่ยวรุนแรงนะคะเขาก็จะออกเรือพร้อมพร้อมกัน
ทั้งห้าลำเพื่อที่จะยกเรือที่อยู่ใต้ท้องน้ำเนี่ยขึ้นมาครับ
คือเพิ่มจำนวนเรือเพิ่มจำนวนเชือกที่เอาไปผูกห้าเส้นด้วยกัน
แล้วก็จะลากซากเรือใต้น้ำจากจุดที่จมไปยังจุดที่น้ำนิ่งที่สุด
แล้วจะส่งนักประดาน้ำลงไปใต้ท้องน้ำค้นหาคนขับเรือซึ่งเขาคาดว่าจะติดอยู่กับซากเรือค่ะ
นี่คือแผนในวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีอุปสรรคสำคัญ
ก็คือน้ำยังคงไหลแรงไหลเชี่ยวนะคะเป็นอุปสรรคสำคัญจริงจริง
ทำให้การลงผูกเชือกแต่ละครั้งใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะคะ
คาดว่าน่าจะช่วงค่ำถึงจะผูกเชือกทั้งห้าเส้นได้สำเร็จนะคะ
นี่เป็นวันที่สามแล้วนะคะผู้สูญหายทั้งสองท่านเราก็ยังไม่ทราบนะคะ
ยังไม่เจอค่ะ ทำงานบนบกว่าเห็นเห็นอยู่ยังยากเลย
เห็นสีน้ำไหมครับน้ำขุ่นมากนะฮะแล้วงานก็ยากด้วย
ไปดูปฏิบัติการนะครับกู้ซากเรือลากจูนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับคุณเจรยุทธ์บุญชูยังอยู่ที่นั่นนะครับ
รายงานสดมาจากวัดพนันเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

ครับพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าในการปฏิบัติการค้นหาสองผู้สูญหายจากเหตุเรือล่มนะครับ
แม้ตอนนี้ทางหน่วยซิลของทหารเรือจะสามารถนำเชือกทั้งสองเส้นนะครับ
ลงไปผูกมัดติดกับเรือที่อยู่ด้านล่างได้แล้วนะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
เกิดปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามีเชือกหนึ่งเส้น
หลุดออกมาจากเรือหลุดออกมาจากจุดที่ผูกมัดติดกับไว้นะครับ
จึงทำให้เจ้าหน้าที่นะครับจะต้องขึ้นมาหารือกันใหม่โดยการจะต้องนำเชือกที่หลุดมาเนี่ยครับ
ลงไปผูกมัดใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้การปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ต้องเสียเวลาเพียงเล็กน้อยแต่ทางกรมเจ้าท่านะครับ
ยังยืนยันว่าภารกิจในวันนี้จะต้องทำให้เสร็จครับ คุณผู้ชมครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์สดที่เกิดขึ้นบริเวณสามแยกวัดพนันเชิง
วรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าณตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการการค้นหารวมถึงหน่วยซิลของทหารเรือนะครับ
กำลังหารือกันอยู่นะครับว่าจะสามารถนำเชือกลงไปมัดผูกติดกับเรือที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างไรบ้าง
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังจากที่นำเชือกไปผูกมัดได้แล้วสองเส้น
แต่ว่ามีหนึ่งเส้นนะครับที่หลุดออกมาจึงทำให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ต้องลงไปผูกติดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจากแผนเดิมนะครับที่จะมีการใช้เชือกทั้งหมดห้าเส้นนะครับ
ลงไปผูกมัดติดกับเรือที่อยู่ด้านล่างแล้วจะใช้เรือทั้งหมดห้าลำในการลากออกมา
แต่จากการประเมินของเจ้าหน้าที่ได้มีการประชุมหารือกันใหม่อีกครั้งว่าตอนนี้จะใช้เชือกเพียงแค่สี่เส้น
แล้วเรือเพียงแค่สี่ลำเท่านั้นก็คิดว่าน่าจะสามารถลากเรือที่อยู่ด้านล่างออกมาได้แล้วนะครับ
ส่วนเรือที่จะใช้ลากนะครับแม้จะมีทั้งหมดสี่ลำนะครับ
แต่ว่าจะมีเรือด้านหน้าที่ผูกมัดติดกับเรือสี่ลำอีกสองลำรวมไปทั้งหมดหกลำด้วยกันนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าหากมัดเชือกได้แล้วทั้งหมดสี่เส้น
ก็จะสามารถลากได้ทันทีนะครับคาดว่าเวลาไม่น่าจะเกินสิบเก้านาฬิกา
ก็จะสามารถปฏิบัติการได้แล้วนะครับซึ่งถ้าหากสามารถดึงเรือออกมา
จุดที่มีน้ำนิ่งหรือจุดที่มีน้ำไหลแรงน้อยที่สุดนะครับ
ก็จะสามารถส่งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะครับ จำนวนกี่นายก็ได้นะครับ
สามารถลงไปค้นหาร่างผู้สูญหายได้ทันทีนะครับซึ่งทางกรมเจ้าท่าได้ออกมายืนยันแล้วว่า
ภารกิจจะต้องสำเร็จภายในวันนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็จะรอนะครับ
ในส่วนของร่างของผู้สูญหายที่เมื่อวานนี้มีการรายงานว่ามีการพบร่างของผู้หญิงรายหนึ่ง
เป็นผู้เสียชีวิตนะครับลอยออกไปตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เมื่อสักครู่นะครับผมได้รับการยืนยันมาจากทางกรมเจ้าท่าแล้วนะครับว่า
จนถึงตอนนี้ครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทียังไม่รับการยืนยันว่า
ศพที่พบเป็นใครเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับ
ซึ่งเพราะว่าศพที่พบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
มันไหลลอยไปตามน้ำและตอนนี้ไม่รู้ว่าไหลไปถึงตรงไหนแล้ว
ซึ่งจุดที่พบล่าสุดก็คือทางที่วัดเชิงเลอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่พบล่าสุดนะครับ
อยู่ห่างจากจุดที่เรือล่มเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเมตรด้วยกันนะครับ
จึงทำให้ณตอนนี้ยังไม่รับการยืนยันนะครับว่า
พบร่างของสองผู้สูญหายแล้วครับ คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับ
หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการปฏิบัติ
หน้าที่การปฏิบัติภารกิจโดยการจะนำเชือกลงไปอยู่ด้านล่าง
ซึ่งทุกครั้งถ้าหากเจ้าหน้าที่นะครับสามารถนำเชือกลงไปผูกกับเรือที่อยู่ด้านล่างได้แล้ว
เราจะได้ยินเสียงปรบมือทุกครั้งแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ
ขี่เจสกี มารายงานกับศูนย์อำนวยการที่อยู่ด้านบน
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณจิรายุทธ์ครับต้องเอาใจช่วยนะฮะ
วันนี้กรมเจ้าท่าขีดไว้แล้วว่าวันนี้ต้องเสร็จและสำเร็จ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูตอนหนึ่งทุ่มนะคะ สิบ เก้านาฬิกาน่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้มาติดตามไทยรัฐนิวโชว์ต่อได้เลยนะคะ ครับ ฮะ